ทุ่มเทความรู้ความสามารถเพื่อเป็นการแสดงความอาลัย ในหลวงภูมิพล ด้วยชีวิตด้วยจิตใจ
ร้องไห้ด้วยความรู้สึก สูญเสีย
พยายามไม่ร้องไห้ ไม่ให้ตัวเองแบบจม
อยากบอกว่าขอบคุณ แล้วก็คิดถึงอยู่เส
มอ